ข่าวที่ว่านี้มันถึงเวลาที่จะต้องทบทวนแล้วครับ
ว่าการเลี้ยงหมาเราควรจะเลี้ยงกันยังไง
สังคมไทยในอดีตสังคมคนต่างจังหวัดคนบ้านนอก
เรื่องเลี้ยงหมาปล่อยกันอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดา

แต่ในสังคมเมือง สังคมเมืองสังคมหมู่บ้านจัดสรร
สังคมที่คนมาอยู่รวมกันบ้านใกล้กัน
มันต้องมีกฎระเบียบ ตามมาล่ะครับ
ต้องมีกฎเกณฑ์กติกาตามมาว่าเราจะเลี้ยงกันยังไง
ไม่ใช่ว่าเออาแล้วก็จะยกว่า
ยกตัวอย่างฝรั่งไม่ใช่หรอกครับ
แต่ว่าวิธีการที่ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย
ฝรั่งเลี้ยงหมากับคนไทยเลี้ยงหมาต่างกันเยอะครับ
ฝรั่งเลี้ยงหมาเนี่ย เขารักจริง
แล้วเขารับผิดชอบทุกเรื่องของหมา
เอาหมาไปเดินเนี่ยเขาจะถือถุงไปใบหนึ่งแล้วที่ตัก ที่ตักขี้หมา
หมาขี้ตรงไหนเขาตักเก็บเลยครับ
เขาไม่ปล่อยไว้หรอกไม่ให้เป็นภาระของพนักงานทำความสะอาด
ที่ที่หมาอยู่ในบ้านจะต้องเป็นที่ที่ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน
ไอ้ที่อาจจะออกไปกัดเพื่อนบ้านเนี่ยไม่มีทางหรอกครับ

แม้กระทั่งดูแลกันถึงว่าเพื่อนบ้านจะรำคาญเสียงเห่าไหม
หมาบางประเภทนี่เห็นอะไรนิดหน่อยก็เห่า
เขาก็ให้เห่าในที่ที่ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน
ถ้าบ้านนั้นอยู่ติดกับเพื่อนบ้าน
แล้วถ้าหมาเห่าเพื่อนบ้านเดือดร้อน
มันจะไม่เกิดอย่างนั้นเขาไม่ทำกัน

พอตอนหลังนี่เรามีสังคมบ้านจัดสรร
เรามาอยู่กันในบ้านจัดสรรติดติดกัน
แล้วเวลาเราเลี้ยงหมา มันก็มีปัญหาครับ
ปล่อยออกไปก็ไปขี้เพ่นพ่านอยู่หน้าบ้านเพื่อนบนถนน

ตอนหลังหมาบ้านโน้นมาขี่ใส่หน้าบ้านเรา

รถก็ไปเหยียบขี้หมาเปลือเข้าไปในโรงรถอีก

หมู่บ้านจัดสรรนี่แหละ

บ้านข้างกันเขาอยากจะพักผ่อนกลางวี่กลางวัน
อยากจะนอนงีบคนแก่คนเท่าไม่สบาย

เพราะว่าอีกบ้านหนึ่งข้างกันเนี่ย

แมงวันบินผ่านมันยังเห่าเลยครับ

เพื่อนบ้านก็ก็ต้องมาผิดใจกันเรื่องหมานี่แหละ
นี่เป็นปัจจัยหนึ่งที่เพื่อนบ้านจัดสรรผิดใจกัน
นอกจากเรื่องที่จอดรถ
ที่คุณมิ้นเกริ่นไปเมื่อตอนต้นรายการ
ที่จอดรถนั่นก็เป็นเหตุหนึ่งที่

ก็มาผิดใจกันเรื่องที่จอดรถ

ตอนแรกสองคนผัวเมียไปอยู่กันก็พอหรอก

ฝั่งตรงกันข้ามที่เขาจะเลี้ยวเข้าเลี้ยวออก
ฝั่งโน้นเกิดมีรถมากขึ้นมาบ้าง

โอ้โหเดี๋ยวก็มีแขกเดี๋ยวก็มีแขก

มีไปไหนก็เอาขนมมาฝากกัน

กับเรื่องที่จอดรถ
ฉะนั้นอุทาหรณ์เรื่องนี้ที่เกิดขึ้น

โดยเฉพาะตอนที่เขาไปถ่ายรูป

ถึงแม้ว่าเจ้าของหมาจะรับผิดชอบ

เราควรจะมีกฎเกณฑ์กติกาไหมครับ

ถ้าดูตามกฎหมายเนี่ย
กฎเกณฑ์กติกามีครับ

ผู้ใดควบคุมสัตว์ดุร้ายหรือสัตว์ร้าย
ปล่อยประละเลยให้สัตว์นั้น
เที่ยวไปโดยลำพังในประการ
ที่อาจจะทำอันตรายต่อบุคคลหรือทรัพย์
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท

และหากมีหลักฐานเพิ่มเติมว่าการกระทำประมาท
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป

แต่ขอโทษโทษก็เบาไปหน่อย
แล้วการบังคับใช้กฎหมายเรื่องพวกนี้
เราก็อารุมอร่วยกันมาตาม

ก็ไปเล่นกับหมาอยู่เป็นประจำ

มันถึงอารมณ์ดุร้ายอย่างนั้น
ผมมีเพื่อนเป็นสัตวแพทย์คุยกับเขา
เขาบอกหมาที่ถูกล่ามไว้เนี่ย

ฉะนั้นพอหลุดจากโซ่ได้เนี่ย

อารมณ์มันจะอารมณ์เสีย

เรื่องนี้จึงต้องสรุปว่า

ยังไงว่าใครจะเลี้ยงหมาต้องทำ

สังคมในชนบทที่ยังมีใต้ถงใต้ถุน

อยู่ในเมืองใหญ่อยู่ในบ้านจัดสรร
ต้องมีระเบียบกติกาออกมา

เรื่องของโรงพยาบาลสวนดอก

เป็นโรงพยาบาลที่สังกัดคณะแพทย์มช.
เป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
มีผู้ป่วยมารักษาที่โรงพยาบาลสวนดอก
ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคนครับ

ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยชื่นจงกลกุลเนี่ย

แต่ละปีเนี่ยโรงพยาบาลสวนดอก
จะใช้งบประมาณกว่าร้อยล้านบาท
แล้วจะเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกปี
โรงพยาบาลต้องรับผู้ป่วยที่ไร้สิทธิ
ผู้ป่วยที่ ต่างด้าวที่ไร้สิทธิ์

แต่ว่าไม่มีไม่มีสัญชาติไทย

คนเหล่านี้เวลาไปรักษาด้วยมนุษยธรรมเนี่ย
เอาไปเบิกกับสปสชไม่ได้
เพราะไม่มีหลักฐานเรื่องบัตรประจำตัวประชาชน
แต่ว่าไม่รักษาได้ยังไง

ภารกิจของการระดมทุนที่จะช่วยเหลือผู้ยากไร้เนี่ย

เขาก็ทำกันมาแล้วหลายปี
ท่านอธิการศาสตราจารย์นายแพทย์บรรณกิจ
โลจนา พิวัฒน์
ซึ่งเป็นคณะบดีแพทย์มชท่านบอกว่า
กำลังเตรียมจัดงานชื่อสวนดอกร้อยดวงใจ

ปีนี้จัดเป็นครั้งที่สิบเอ็ดแล้ว
คนที่เห็นในภาพนี่คือท่าน
ท่านท่านผู้อำนวยการท่านคณบดี
อยู่จะจัดคอนเสิร์ตการกุศลครับ
ชื่อสวนดอกร้อยดวงใจเพื่อผู้ป่วยยากไร้
วงดนตรีที่จะแสดงเนี่ย
คนรุ่นเก่าจะรู้จักดีท่านเห็นในจอเนี่ย

มีคนที่ชื่อวินำหน้าเนี่ย
สามคนสำคัญวิรัตอยู่ถาวร
วินัยพันธุรัฐและวิชัย ปุญญนันท์
ก็เรียกว่าวงสามวิสามวิ
คอนเสิร์ตนี้จะมีวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กันยา

ตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง
คอนเสิร์ตนี้จะมีที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเอ็มเพรส
เขาจะขายโต๊ะโต๊ะละหมื่นสิบคนก็

กินอาหารแล้วได้ชมคอนเสิร์ตด้วย
แล้วก็จะได้อนิสงฆ์นำเงินนี้
ไปมอบให้โรงพยาบาลสวนดอก
เพื่อไปดูแลผู้ยากร้ายต่อ
เขาก็บอกให้ซื้อบัตรได้ที่
งานประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง
อาคารเฉลิมพระบารมี

เข้าไปเถอะไปไปถึงถามว่าอยู่ตรงไหน

หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวจะขึ้นจอให้
เห็นไหมฮะมีอยู่แล้วตัวเล็กไปหน่อย
อันนี้เป็นความตั้งใจของผู้บริหารโรงพยาบาลสวนดอกที่

แล้วผมก็เพิ่งทราบว่าโรงพยาบาลสวนดอกเนี่ย
นอกจากจะ รับ รักษาที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย
เขายังมีแพทย์มีพยาบาลที่ไปทำงานเชิงลุก
ออกไปรักษาคนไข้คนป่วย
ที่ลำบากนอกสถานที่ด้วยนะครับ
เป็นโครงการที่น่าสรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง
ฉะนั้นก็เชิญชวนพวกเราไปสนับสนุนกันหน่อย

ไปติดต่อไปชมคอนเสิร์ตได้กุศลด้วย
แล้วก็ได้รับความเพลิดเพลินด้วยได้กินอาหารด้วย

ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ
ก็มีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากเป็นประจำแบบนี้แหละนะฮะ
เรื่องของประเด็นสังคมแล้วก็เรื่องที่บอกไป
ใครสนใจก็ไปที่โรงพยาบาลสวนดอกได้ ใช่ค่ะ